อีกฝั่งบอกว่าไม่จริงหรอกเพราะว่าทางเห็นเช็คข่าวทางเวียดนาม
จริงก็มีข่าวมาก่อนหน้านี้หลายต่อหลายครั้งแล้วกับข่าวที่มีการเชื่อมโยงกันระหว่าง

ก็พูดถึงสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่มีการประกาศรางวัลแห่งอาเซียน
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็ของไทยเราก็จะมีชื่อเสียงในรางวัลนี้ช่วงหลัง
เพราะว่าเราเป็นแชมป์อาเซียนด้วยแล้วก็ตำแหน่งโค้ชยอดเยี่ยมของอาเซียนก็ตกเป็นของพี่ซิโก้
ใช่แล้วแล้วก็มีรายงานอ้างถึงกุญสือสองคนนะครับ
ที่มีโอกาสสูงเลยครับในการคุมทัพทีมชาติเวียดนาม
คนแรกก็คือซิโก้กิริสักเสนาเมืองและวินฟริดเชฟเฟอร์
ซึ่งเป็นอดีตกุศือทีมชาติไทยทั้งคู่ส่วนอีกคนก็เป็นอดีตทีมชาติที่เคยคุมทีมชาติจาเมก้ามา
ก็ระบุกันนะครับว่าวินฟริตได้เรียกค่าเหนื่อยที่ หนึ่งพัน ล้านดอง
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
ขณะที่ซิโก้เรียกค่าเหนื่อยที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดองหรือว่าประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท
เรียกเยอะกว่าด้วยนะซึ่งถือว่ามีมูลค่าที่มากกว่ากุญซือคนก่อนอย่างเหงียนหูถังประมาณ สองถึงสาม เท่าตัว
แล้วก็ล่าสุดนะครับ นายเลอฮอยอันเลขาธิการสมาคมฟุตบอลเวียดนามก็เปิดเผยว่า
ขณะนี้มีผู้ยื่นใบสมัครเป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามประมาณ
เงื่อนไขเงื่อนไขที่ทางสมาคมเวียดนามนั้นตั้งไว้สำหรับโค้ชคนต่อไปหลักๆเลยนะครับก็คือ
จะต้องผ่านการอบรมขั้นโปรไลเซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงื่อนไข
เบื้องต้นสำหรับการสรุปหาโค้ชคนใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมหรือว่าพฤศจิกายนนี้เองนะครับ
โปรแกรมของทีมชาติเวียดนามนะครับก็คือมีเกมคัดเลือกเอเชียนคลับ
นัดที่สี่และนัดที่ห้าที่เวียดนามนั้นจะเปิดบ้านพบกับกัมพูชาและอัฟกานิสถาน
นามจะใช้โค้ชชาวเวียดนามไปก่อนก็คือโค้ดขัดตาทัพ
ก็คือใหม่ดุ๊กชุงที่รักษาการไปก่อนหลังจากนั้นก็ทำผลงานเนี่ย
ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทางด้านไมดุกชุงทำผลงานบุกไปชนะกัมพูชาได้
ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ เอาละครับคุยกับตัวพี่ซิโก้ดีกว่านะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วกระแสนี้มีความเท็จจริงแค่ไหนจากเจ้าตัวเลยนะครับ

สวัสดีครับสุดหล่อสุดหล่อทั้งสองท่านอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ก็เหมือนกับพี่น้องกัน แล้วก็เหมือนกับเชียร์เรามาตลอดนะ อ๋อคือในมุมมองของพี่โก้ก็มองว่าเกิดจากนักข่าวเขาเขียนกันเองว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่คือเขาอยากเขาอยากให้เราไปก็คือวันนี้เนี่ยแน่นอนคือเขาก็เห็นว่าเราเคยอยู่เวียดนามมานะครับเขาก็คงอยากจะเชียร์ให้เราเนี่ยไปเป็นโค้ชที่เวียดนามนะครับครับ
แต่เจอทุกครั้งเนี่ยพี่โก้ก็จะบ่ายเบี่ยงตลอดเวลาว่ายังทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่ยังทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เจรจากับใครเลยนะครับ
เพียงแต่ ว่าก่อนก่อนหน้าที่ ที่จะไปอินโดเนี่ยที่บาหลีเนี่ยที่จะไป ร่วมงาน เอ เอฟ เอฟ เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าซิโก้จะไปคุยกับ สมาคมเวียดนามอยู่ที่บาหลี นะครับมันมันมันมันต้องเจอกันทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าในชาติอาเซียนสิบเอ็ดปถ้าถาม ครับ พี่โก้ครับครับ อืม ระเทศเนี่ยมันต้องไป ที่บาหลีกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นงานใหญ่ของ เอ เอฟ เอฟ นะครับ อ๋
ก็คือได้เจอกันแต่ยืนยันว่าไม่ได้คุยกันเรื่องของการคุมทีมชาติเวียดนามถูกไหมฮะ
ครับยังไม่ได้คุยโอ้โหแล้วยิ่งมีเห็นเรื่องบอกค่าตัวด้วยโอ้
นั่นน่ะสิ คือมันมีตัวเลขขนาดนั้นเลยเลยต้องต้องให้เจ้าตัวมายืนยันเองซึ่งไม่จริง
อันนั้นอันนั้นเนี่ยค่าตัวต่อคนหรือต่อทีมหรือต่อ ใช่ครับในข่าวก็ระบุแค่นี้ใช่ผมก็ไม่แน่ใจกันครับ หรือต่อปีหรือเปล่าต่อปีหรือเปล่า ครับ
โก้ครับงั้นถามแบบนี้ถ้าพูดถึงว่ามีโอกาสได้คุมจริงเกิดเขามาคุยกับพี่โก้
พี่โก้มองว่าจะมีโอกาสไปคุมทีมชาติเวียดนามไหม
จริงต้องขอบคุณ ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาติในอาเซียนที่ ที่ อยากจะชวนไปนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยต้องต้องยอมรับว่าหลังจากที่พี่โก้อำลาการเป็นโค้ชทีมชาติไทยแล้วเนี่ย
ปีหน้าดีไหม นะครับแต่บังเอิญไปไปร่วมกับท่าเรือก่อนนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ย ผลของท่าเรือเองมันมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ
ซึ่งซึ่งงานของวิโก้เองจริงมันจะต้องเริ่มในปีหน้านะครับ
เหมือนไปขัดตาทัพก่อนเพื่อที่ให้ปรับกับสโมสรท่าเรือ
แต่วันนี้เนี่ยพี่โก้ก็เลยตัดสินใจลาออกจากท่าเรือเพราะว่า
ก็อย่างที่บอกก็คือเราต้องการว่าอยากจะอบรมโค้ดให้เสร็จก่อนนะครับ
เพื่อที่ว่าถ้าเรามีลายเส้นแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนงานโค้ชเนี่ยมันมันต้องโลดแล่นอยู่ในเวทีของโค้ชอยู่แล้ว
นะครับเพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีความสนใจที่จะไปไหนนะครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมุตินะครับในกรณีจบแล้วจบโปรไลเซ็นต์แล้วเนี่ยโอกาสที่จะมารับงานสโมสร
หลังจากที่ออกจากการท่าเรือมีติดต่อไหมครับสโมสรในไทย
หรือว่าทีมชาติอื่นที่ไม่ใช่เวียดนามมีไหมครับ?
เรียนมาเพื่อเพื่ออยู่บ้านเฉยๆหรือว่าเพื่อที่จะไปทำงาน

ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยงานโค้ดเนี่ยมันจะต้องต้องทำให้เป็นสากล
วันนี้ถ้าเราดูคริสมันฟรานเบคเคนบาวเป๊ปโกเรล่าโจ

ฉะนั้นต่อไปเนี่ยนอกเหนือจากนักบอลจะต้องไปค้าแข้งต่างประเทศแล้วเนี่ย

นี่แหละที่ผมต้องการคำตอบนี้แสดงว่า
เราอยากเห็นโค้ชทำงานอยู่เฉพาะในเมืองไทยหรืออยากจะไปโลดแล่นในต่างประเทศเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ไปทำมาหากินทำงานอะไรเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาชีพหนึ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ครับ ครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วก็แสดงว่าพอมีโอกาสนะ
แต่ว่าอย่างที่พี่โก้บอกถ้าจบกับเวียดนามวันนี้ปิดทุกข่าวจากปากของพี่โก้เองนะ

หรือว่าถ้าทำสโมสรก็แน่นอนต้องประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนี้

ครับ อ่า ให้กำลังใจพี่โก้นะครับแล้วเดี๋ยวไงมีโอกาสพูดคุยกันต่อนะครับพี่ครับสวัสดี ครับชัดเจน นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องการแค่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่จริง ซึ่งสุดท้ายแล้วพอบอกไม่จริงแต่ประโยคแรกเนี่ยแทบจะวางสายได้เลย นะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่โก้ครับ สวัสดีครับ อืมครับผมครับสวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืม โอ้โหแบบนี้เดี๋ยวต้องดูแล้วครับว่าใครจะมาคุมทีมชาติเวียดนามเพราะฉะนั้นแบบนี้พอเราได้ยินคำพูดที่บอกว่าไม่
ได้ไปคุมแน่ๆวินเฟรดเชฟเฟอร์น่าจะมาเป็นเต็งหนึ่งเลยนะแบบนี้กับทีมชาติเวียดนาม อ่าเดี๋ยวต้องดูเรื่องของของค่าใช้จ่ายด้วย
แต่ที่แน่ตอนท้ายใช่ไหมเราได้ประโยคดีอย่างหนึ่งคือ
พี่ซิโก้ตั้งเป้าหมายว่าถ้าจบโปรไลเซ็นส์ ครับ